สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับพรุ่งนี้อย่างที่คุณรัชพรได้
บอกไปเป็นวันหยุดและที่สำคัญเป็นวันตรุษจีนด้วยนะครับหลายคนวางแผน
ท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยภาพรวมสภาพอากาศตรุษจีนนี้ค่อนข้าง
ดีเลยทีเดียวนะครับฝนใต้ก็ลดลงบริเวณทางตอนบนนั้นก็มีลมหนาวมาเยือน
แต่ก็มีอยู่บางจุดบางพื้นที่ที่ยังมีข้อระวังอยู่บ้างนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองใดของเรารวมไปถึง
ตรุษจีนนี้แต่ละภาคแต่ละพื้นที่มีจุดไหนจัดงานกันบ้าง

เริ่มต้นมาดูการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะเย็นอย่างต่อเนื่อง

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมา
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
มีพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียตปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแถวเลย
เพชรชบูรณ์นะครับภาคเหนือแถวจังหวัดเชียงใหม่แม่ห้องศรจังหวัดเชียงราย
หลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้เจอกับอากาศเย็นอีกหนึ่งรอบที่มาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
วันพรุ่งนี้จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินนั้นแผ่เป็นวงกว้างมากขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับเฉลี่ยต่ำสุดนั้นคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จนถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนในบริเวณตอนกลางก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับในช่วงหกโมงเช้า
อีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงค่ำๆหน่อยเราก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็นๆกัน
แต่ว่าช่วงกลางวันบางจุดบางพื้นที่แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
ที่เป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เองครับปัจจัยตัวสำคัญก็คือ
จะสังเกตว่าตอนนี้เองได้มีการแผลลงมา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เหมือนกับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ก็จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ได้เจอกับอากาศเย็น

จะค่อยอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับ
แต่ภาพรวมก็จะทำให้สุดสัปดาห์นี้มีอากาศเย็นสบายแน่นอน

สีฟ้าห่างหายไปนานเลย
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงในระดับสูง
คลื่นกระแสลมนี้เองเลยครับมีบทบาทสำคัญก็คือ
ทำให้ทองฟ้านั้นอึมครึมผ่านจุดไหนจุดนั้นมีโอกาสเกิดฝน
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้น
มีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ

ดังนั้นใครอยู่จังหวัดเชียงรายแม่ห้องศรเชียงใหม่ต้องระวังหน่อยนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ได้
ส่วนพื้นที่ภาคอื่นท้องฟ้าเมฆก็จะเพิ่มมากขึ้น
ก็จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในช่วงกลางวันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนกันบ้างนะครับ
จากที่บอกไปนะครับว่าฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ลดลงแล้ว
ซึ่งที่เห็นอยู่นี้เป็นกลุ่มฝนที่จะเข้ามาเยือน
เป็นกลุ่มเล็กเท่านั้นที่จะมาเยือนในวันนี้
เป็นบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
ฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทย
ส่วนใหญ่นั้นในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในบริเวณดังกล่าวต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
แต่ถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
จะพบว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะค่อยเคลื่อนที่ผ่านไปแล้วก็
จะมีกลุ่มฝนมาตกปล่อยเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งก็จะไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าฝนจะลดลงแต่ว่าคลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยยังคงแรงอยู่นะครับ
ใครที่จะเดินเรือหรือว่าทำกิจกรรมนอกชายฝั่ง
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็จะสูงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยของเรา
มีการจัดงานตรุษจีนกันที่ไหนบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

ที่จังหวัดเชียงใหม่จากการตรวจสอบก็พบว่า
มีการจัดกิจกรรมงานตรุษจีนหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ที่เด่นเนี่ยนะครับก็คืองานตรุษจีนครั้งที่สิบห้านะครับ
บริเวณห่วงเมรุหรือว่าตลาดตอกเล่าโจนะครับ
ถนนวิชยานนท์แล้วก็ถนนช้างม้อยจังหวัดเชียงใหม่ครับสภาพอากาศเย็นสบายครับวันนี้ค่อนข้างต่ำเลยนะครับประมาณ สิบหก
ที่ผ่านมาหลังจากนี้ก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับส่วนอุณหภูมิในช่วงกลางวันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบต้นๆทีนี้เราไปดูภาคอีสานกันบ้างนะครับตรุษจีนโคราชมีชื่องานว่าจอมพลัง
ถนนหัวมังกรภายใต้ร่มโพธิสมภารแห่งราชวงศ์จักรีนะครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
จุดที่จัดงานก็คือบริเวณถนนจอมพลหลังประตูชุมพลอำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็งานตรุษจีนโคราชห้างสรรพสินค้าเดอร์มอร์นครราชศรีมา
ในบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
นครราชสีมานะครับขออภัยนะครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับเย็นๆสบายๆในช่วงเช้า

ไปที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
ตรุษจีนปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์หนึ่งร้อยหนึ่งปี
ศตวรรษใหม่แห่งพลังศรัทธาตรุษจีนปากน้ำโพ
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่บริเวณใจกลางจังหวัดนครสวรรค์เลย
มีการจัดกิจกรรมจัดการแสดงหลายจุดหลายพื้นที่
จากการตรวจสอบนครสวรรค์อากาศในช่วงเช้ากับช่วงค่ำเย็นสบาย
แต่ว่าตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อย
จุดที่จัดก็คือสวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับถนนคนเดิน
ในพื้นที่เช่นเดียวกันครับสุดสัปดาห์นี้ทั้งช่วงเช้าช่วงค่ำ
อากาศเย็นสบายอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ที่สำคัญในช่วงบ่ายแดดแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีเมฆอยู่บางส่วน
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ภาคใต้ครับไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นตรุษจีนภูเก็ตครั้งที่
จัดตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์บริเวณย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ
แล้วก็สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนโปรยปลายนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
ส่วนในกรุงเทพมหานครก็จะมีการจัดกิจกรรมวันตรุษจีนที่สวนลุมพินีนะครับ
สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
ตอนกลางวันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ยังไงท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ตรวจสอบสภาพอากาศ

เพื่อที่จะไม่ทำให้ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้น
เป็นอุปสรรคต่อความสุขที่จะเกิดขึ้นในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป